คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่สาวสวยกันบ้างดีกว่านะ
ยังคุ้นหูกันไหมช่วงนี้เขาพูดกันบ่อย

ฉันบอกเรื่องราวของเธอกับพระแม่ไปแล้วนะ

บอกเลยว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ล่าเนี่ยก็เป็นสายมูคนหนึ่งเหมือนกันคุณผู้ชม
ไปกระซิบบอกพระแม่ลักษมีมา

อันดับหนึ่งเลยเพราะว่าตอนนี้แฮปปี้มากกับธุรกิจร้านขนมคุณผู้ชม
แล้วกลายเป็นแหล่งรวมซุปตาไปแล้วนะ
ล่าบอกว่าสนุกมากชีวิตตอนนี้มีสิ่งใหม่ให้ได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
แล้วลงทุนร้านเขานะลงทุนไปเกินหลักล้านด้วยนะ
ร้านก็สวยอลังการแล้วก็แววมาว่าเปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
สาขาสามกำลังจะเตรียมมาแล้วนะ
แล้วก็พยายามจะให้ทันปลายปีนี้คุณผู้ชมนะ

ล่าเบลล่าไม่เอาจริงเหรอเรื่องความรักช่วงนี้ยังไง
เมื่อวานนี้ค่ะเบลล่าชีบอกว่าปัดตกหมดทุกประเด็นเลย

โสดอยู่คู่กับความสวยค่ะ
ยังไม่มีหนุ่มมาขายขนมจีบเลยนะคุณผู้ชมนะ
ขอแต่เรื่องงานเป็นอันดับต้นหลักเลย

แต่ก็แอบแง้มสเปคหนุ่มในใจมาด้วยนะ
ตรงกับใครบ้างหรือเปล่าไปรอฟังดูจ้า
ไม่เอาเลย ยุ่งอะ

เบลก็รู้สึกว่าถ้าเบลจะมีใครจริง

ที่สามารถเป็นคนช่วยคิดช่วยอะไรอย่างนี้ด้วย

อย่ามาไดเอทตลอดนะไม่ได้
อย่ามาไดเอทตลอดนะไม่ได้ อาจจะจีบเจ้าของร้านขายขนมหวานร้านคาเฟ่อย่างเบลล่า

ก็ต้องชื่นชอบของหวานไปพร้อมกันเหมือนกัน
แต่ณจุดนี้ความรักปล่อยจอยค่ะ

ของานกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ